นี่เป็นทัศนคติที่ทำให้ผมไม่ดัง
คุณเชื่อในรักเดียวใจเดียวไหม

ผมต้องประคองความรู้สึกว่ามันมีคำถามดีกว่านี้ไหมว่า

ผมว่ามันน่าจะเป็นส้มที่ค่อยๆออกผล

ถ้า ห้า ปีที่แล้วผมหว่านเมล็ดลงบนพื้นปูน

คือผมจะบอกว่าหนึ่งในนิสัยที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้ก็คือ
เป็นนิสัยการทำงานเกินเงินเดือน
ให้สิบบาทเล่นสักพันหนึ่ง
ไม่ใช่เล่นสักพันหนึ่งทำการบ้านสักพันหนึ่ง
เล่นให้พอดี กับบทที่ได้
แต่เบื้องหลังที่ไม่มีคนเห็น

การซ้อมจะทำให้เราไปกองด้วยความมั่นใจ
คือเราจะเข้าใจอะไรก็แล้วแต่เราต้องอยู่กับมันนานพอ
เพราะว่าผมถือว่าตัวละครเป็นผลผลิต
ของตัวผมผมเป็นโรงงานผลิตตัวละคร

เป็นคนที่เปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานของผมมาก ครับ

เพราะว่าผมถือว่าผมเป็นนักมวย

ยกตัวอย่างมันมีอยู่บทหนึ่งผมพูดกับอัญชันว่า
พี่ยังไม่ได้กล่าวหาอะไรน้องสักคำนะ
แต่พี่แค่สงสัยว่าทำไมพอน้องเอาอาหารให้มันแล้วเนี่ย

โอเคถ้าพี่ตีความว่าพี่ชั่ว
มันจะแบบพี่ยังไม่ได้กล่าวหาอะไรน้องสักคำนะ

ยังไม่ได้กล่าวหาอะไรน้องสัก

พี่ยังไม่ได้กล่าวหาอะไรน้องสักคำ

โหก็

พี่ยังไม่ได้กล่าวหาอะไรน้องสักคำนะ

เพราะนักข่าวยักษ์เย็ดให้เขาต้องรู้เรื่องนี้
อยากเป็นดาราก็เพราะว่าเราคิดว่ามัน

ทำให้เราได้เติบโตเหมือนอย่างที่เราต้องการได้รวดเร็ว

นี่เป็นทัศนคติที่ทำให้ผมไม่ดัง

เพราะว่าผมไม่สนใจเรื่องอีเวนต์ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลย

จนวันหนึ่งตอนนั้นเล่นชาติพยักษ์กับพี่นก
ครับ แล้วผมเริ่มรู้สึกแล้วว่า
มันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไป อืมอืม
เราปฏิเสธสิ่งที่มันมาคู่กันไม่ได้ ครับ
ผมชอบการแสดงเพราะผมชอบกระบวนการทำงาน
แล้วนั่นเป็นเรื่องของผมที่ผมต้องใส่ใจ

คือผมเชื่อว่าสื่อก็มีชุดคำถามเดิม อยู่แล้ว
เช่น ความรักเป็นยังไงช่วงนี้

ผมต้องประคองความรู้สึกว่า

คำถามที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนฟังไหมนะ อืม
มันเป็นเพราะผู้ฟังอยากฟังเรื่องนี้
หรือว่าเป็นเพราะนักข่าวยัดเยียดให้เขาต้องรู้เรื่องนี้
แต่สุดท้ายแล้วพอเราอยู่ตรงนั้นจริง
เราต้องจัดการกับสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ ครับ
เพราะเอาจริงๆก็ยังมีความกลัวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นอยู่

ครับ บางทีมันบั่นทอนจิตใจ
ที่จะให้ผู้คนที่ไม่รู้จักเรามาจัดเรา

เราก็จะแบบ อ่าครับอ่า เออ

เอาจริงๆใครบ้างไม่แสดงพี่ อ่าใช่

พี่อยู่กับแม่พี่เป็นอีกคนนึง ใช่
พี่อยู่กับเจ้านายที่ใหญ่มากพี่เป็นอีกคนนึง
พี่อยู่กับเจ้านายที่รองลงมาพี่เป็นอีกคนหนึ่ง

ผมแค่หยิบฉวยสิ่งเหล่านี้มา ทำงาน อืม อื

ทุกสื่อที่เราออกไป

เวลาที่มีกระแสเกิดขึ้นในโซเชียล ครับ
เราต้องฝึกตัวเองให้พิจารณาว่า
นั่นไม่ใช่กระแสสังคม
นั่นคือกระแสของคนที่ด่วนสรุป

อืมอืมอืมอืมอืม เพราะฉะนั้นคนที่มีสติปัญญามากพอ
จะมองคอมเมนต์เหล่านี้ออกว่า เขา

อะไรคือการแสดงความคิดเห็นที่สร้างสรรค์
กับอะไรคือการระบายความรู้สึก

นี้คือการระบายความรู้สึก ครับ
นี้คือการแสดงความคิดเห็นที่สร้างสรรค์
โลกเรากำลัง drop ลงเพราะการระบายความรู้สึก
โดยที่รู้เท่านี้ อืม

วันนี้เราฆ่าคนได้ด้วยการพิมพ์ดีดแล้ว

แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวเราคนที่ทำเจริญขึ้น
กับตัวคนที่ฟังรู้สึกดีขึ้น
นิยามความรักสำหรับสำหรับผู้ชายแบบก๊อตเนี่ยคือยังไงฮะ

ความรักไม่ควรเป็นการตกหลุม

แต่ควรเป็นการก้าวขึ้นสู่ความรัก

แล้วพออีกคนนึงพยายามจะขึ้นไปหาไปหาอากาศที่ดีกว่า

แต่การก้าวขึ้นสู่ความรักมันเหมือนกับต้นไม้
ที่ตัดสินใจจะอยู่ร่วมที่เดียวกัน

มันจะไม่สนใจเรื่องของความสมมุติ
ว่าจะต้องสามีจะต้องแฟนหรืออะไร

ใครจะสมมุติไปก็สมมุติแล้วแต่

พอผมก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไปแล้ว

ฉันไม่สนใจว่าคนอื่นจะสมมุติฉันยังไง

แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผม

คุณเชื่อในรักเดียวใจเดียวไหม

ไม่ได้หมายความว่าให้รักกับคนอื่นไม่ได้นะ

เพราะไม่งั้นชีวิตมันจะเป็นชนักติดหลังอะ

องค์ประกอบของความรักสำหรับเราคืออะไรบ้าง
ฟังจริง ๆ ในสิ่งที่เขาพูด

สังเกตเขาจริงๆในสิ่งที่เขาเป็น
โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปวิพากษ์หรือตัดสิน

แล้วมันทำให้ชีวิตทั้งคู่ไม่มีความสุข

เราทุกคนมีส่วนผสมของความดีความเลว

แต่พี่จะแน่ใจได้ไงว่าอีกห้าปีผมจะ ไม่เลวร้าย ใช่
ผมโชคดีที่เขาเข้าใจธรรมชาติของผม

ผมมีกิจกรรมที่ต้องทำเยอะมาก
นั่งสมาธิออกกำลังกายวาดรูปจดบันทึก

แล้วเดี๋ยวจะไปล่าเริงที่ไหนจะไปแรดที่ไหนแล้วแต่

มีช่วงหลงระเริงสำหรับชื่อเสียงไหมฮะ

ผมใช้คำว่ามันเป็นอีโก้ระหว่างวัน
บางทีเนี่ยพอเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง

เราจะพบว่าอีโก้ไม่ได้ช่วยอะไร

มีแต่ทำให้เจ๊งลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ

บางครั้งแก้ไขได้ไว
บางครั้งใช้เวลาอยู่เป็นวัน

บางครั้งใช้เวลาอยู่เป็นเดือน
ตราบใดที่เรายังมีชื่อเสียงเรียงนามอยู่

ก็คงจะเป็นการตลบตะแลงจนเกินไป
วันนี้ความสุขของของคุณ

ผมยังปั่นจักรยานกับเขาได้ อืม

แต่ผมจะไม่ให้ความกังวลนั้นอยู่นาน
ผมจะเห็นว่าผมกังวลเรื่องอะไร

แสดงว่าผมมองโลกแคบ

ผมจะเห็นโอกาส เยอะมาก
โปรดติดตามตอนต่อไป